พ่อค้าแม่ค้าเอาคลิปนี้มาแฉอีกแล้วนะครับ
เพราะว่ามีชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ

เป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมหรือเปล่า

หาว่าพ่อค้าแม่ค้าเอาสินค้าของพม่ามาขาย
และเป็นสินค้าที่ไม่ได้ออยนะครับ
ก็เลยต้องมาลงโทษเก็บเงินกันแบบนี้นะครับ

นอกจากมาแต่ละครั้งจะมารีดเงินแล้วนะฮะ
ยังมีการเก็บสวยรายเดือนอีกด้วยนะครับ
นี่ฮะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้

และอ้างว่าเป็นตำรวจมาจากศูนย์ปราบปรามการ
ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
ขอเข้ามาตรวจค้นสินค้าภายในร้านขายของชำ
โดยบอกว่าจะจับสินค้าประเภทอาหารที่มาจากพม่าที่ไม่มีออย.
เพราะไม่สามารถนำเข้ามาขายได้
จากนั้นทำทีเรียกเจ้าของร้านมาพูดคุย

พร้อมกับจะต้องจ่ายสวยรายเดือนด้วยนะฮะ
โดยมีผู้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อยอมจ่ายเงิน
เพื่อไม่ให้ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็จ่ายค่าปรับแล้วหลายรายนะครับ
เหตุการณ์เกิดในพื้นที่อำเภอเมืองพัทยา
ขออภัยในพื้นที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะฮะ
แต่ทีนี้มีการตรวจสอบไปยังหน่วยงาน
หน่วยงานก็คือที่เขาอ้างนะว่าเป็นศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเจ้าหน้าที่ไปเก็บเงิน
หรือว่าเรียกสวยรายเดือนนะครับ
ทีนี้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความที่สพพัทยาครับ
ทีนี้หนึ่งในผู้เสียหายซึ่งเป็นพ่อค้า
ก็คือพ่อค้านายมงคลเที่ยงแข็มอายุสี่สิบปี
สลิปหลักฐานการโอนเงินให้กลุ่มคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจให้ผู้สิทธิ์ข่าวดูนะฮะ
แล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าผมไม่รู้นะว่ามีหน่วยงานนี้จริงหรือเปล่า
และยอมรับว่าสินค้าบางอย่างบางชิ้นจากร้านเนี่ย

นี่พ่อค้าก็ยอมรับแล้วเอามาให้เราดูนะครับ
แต่ด้วยความตกใจประกอบกับกลุ่มชายชะกัน
อ้างว่าจะต้องถูกดำเนินคดีและเสียค่าปรับ สองสาม แสน

ทีนี้พ่อค้าก็เลยไม่อยากจะมีปัญหา

ก็เลยยอมจ่ายตามที่ตกลงกันก็คือ สองหมื่น บาท
แต่ทีนี้สองหมื่นไม่พอนะในการเรียกเก็บครั้งเดียวเนี่ย
ยังจะถูกขอเก็บสวยรายเดือนคุณ

ถึงสองพัน บาทเลยนะฮะ คุยผ่านโทรศัพท์ไอ้ทางนู้นว่า
ขู่ว่าจะจับ เปรียบเทียบปรับนะ สองสามแสน
ซึ่งผมไม่อยากมีปัญหาในในตรงนั้น
ตัดปัญหาโอเคให้จบตรงนี้ก่อน
แล้วค่อยมาสืบข้อมูลอีกข้างหลัง
ภายหลังว่ามันเป็น มีตำรวจจริงแต่ แค่คนเดียวนอกนั้น
อันนี้เอาวันนี้ความความคิดของผมนะครับ ครับ

หน่วยกลางสวคบเขาเช็คมาแล้ว
มีแค่ตำรวจแค่คนเดียวนอกนั้นเป็นเขาเรียกเบ๊
วันแรกโดนทั้งหมดเจ็ดล้าน
ไปเช็คบัญชีว่าเป็นบัญชีผี
นี้ตายไปแล้วสิบกว่าปี

กลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยโอ้โหทำงานกันเป็นทีมเลยนะ

จะจับการขายสินค้าพม่าที่ไม่มีฉลากภาษาไทย

จึงยอมจ่ายไป สองหมื่น บาทนะครับ
กลุ่มผู้เสียหายฝากถึงหน่วยงานต้นสังกัดให้ตรวจสอบหน่อย
หากเป็นตำรวจจริงปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่า
ถ้าเป็นตำรวจจริงนะมาเรียกเก็บสวยเรียกเก็บเงินอะไรแบบนี้
ก็อยากให้ดำเนินการไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างด้วยนะครับ
แต่ถ้าไม่ได้เป็นตำรวจจริงมาแอบอ้างเหล่านี้

ส่วนแม่ค้าพ่อค้าบอกว่าโอ้โหตอนนี้ก็เข็ดแล้ว

โดยเฉพาะสินค้าที่แบบไม่มีฉลากไทยไม่มีออยนะฮะแต่ทำไงได้ล่ะเนาะ
ก็ต้องทำมาค้าขายและอีกอย่างพวกนี้ก็มาเก็บสวยกันแบบนี้นะครับ
แต่งเครื่องแบบเลยนะมีหมวกสักใบเดียวเองแค่นั้นนะคะ